เพราะว่าเมื่อเช้ามีเจ้าหน้าที่ไปตรวจตรากันแต่เช้าเลย
สถานที่แห่งนี้มักจะมีคนมารวมตัวกันออกกำลังกาย
ชมวิวทิวทัศน์เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปแจ้งเตือนแหละ
บอกขอให้ประชาชนทุกท่านที่มาเที่ยวที่นี้
อย่ารวมตัวกันเลยเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แม้ว่าตอนเช้าหลายคนอยากจะไปสูดอากาศนะคุณ

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า
จึงต้องไปเตือนประชาชนกันนะครับ
แล้วก็สถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าช่วงเย็นของเมื่อวาน
ก็มีนะคุณมีกลุ่มวัยรุ่นพากันขี่รถจักรยานยนต์
รวมตัวกันขึ้นไปบนนี้ขึ้นไปทำอะไรฮะ
นี่นั่งดื่มเหล้านะฮะจับวงสังสรรค์กันนะครับ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็เจ้าพนักงานควบคุมโรค
ก็ลงพื้นที่นี้ไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ต้องไปห้ามปรามแล้วฮะบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะครับ
คือเจ้าหน้าที่ไปถึงนอกจากมีกลุ่มวัยรุ่นแล้ว
ยังพบว่ามีชาวบ้านก็มาพักผ่อนหย่อนใจมาออกกำลังกาย
แล้วก็มาตั้งวงทานอาหารกันมากกว่า หกสิบ คนนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่ก็ทำการแจ้งเตือนให้ปฏิบัติตามมาตรการ
ในการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัดครับ
ส่วนกลุ่มของวัยรุ่นที่จับกลุ่มมั่วสุมนั่งดื่มสุรากัน

เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพแม่โจ้
ต้องดำเนินคดีแล้วครับในข้อหาชุมนุมมั่วสุม
ลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ส่วนบรรยากาศตอนเช้าเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบดูแลนะ
ก็พบว่ามีประชาชนบางส่วนก็เข้ามาในพื้นที่นะครับ
มาเพื่อที่จะออกกำลังบ้างแหละสูดอากาศบ้างแหละ
เจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งเตือนประชาชนแล้วก็ชี้แจงประชาชนไปนะครับ
เพราะว่าตรงนี้คุณพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยโจ้

ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสันทรายก็จะมาที่นี่บ่อยครั้งนะครับ

ก็จะเป็นสถานที่รวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่น
คือที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้ามาตรวจสอบบ่อยครั้งนะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือในการงดการรวมกลุ่ม
แต่ยังมีคนที่ฝ่าฝืนข้อปฏิบัติต่างในการมาที่นี่นะครับ
ตำรวจก็เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ